สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่าน ค่ะ
คือโดยปกติเนี่ยในกระแสทานของความขัดแย้งกันในทางการเมืองเนี่ย
ผมมักจะวางเฉยไม่อยากเข้าไปไม่อยากเข้าไปยุ่ง
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็เฉยเสีย อย่างเช่นความเห็นของคุณทักษิณชินวัตร
ต่อเรื่องการบริหารประเทศของรัฐบาลนี้ ว่าด้วยประเด็นนั้นว่าด้วยประเด็นนี้
ผมไม่เคยหยิบมาคอมเมนต์ขยายผลต่อ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอเข้าไปแจมหน่อยเถอะ
เพราะว่าสิ่งที่คุณทักษิณเสวนาผ่านคลับเฮาวส์
สะกิดใจและตอบคำถามในสิ่งที่ผมแคลงใจและผมตั้งคำถามมาหลายครั้ง
คือผมเรียกร้องว่าการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด
ต้องเยียวยาคนที่เสียชีวิตด้วย เผื่อว่าครอบครัวของเขาควรจะได้รับการดูแล
ตามสมควร เพราะว่าหลายครอบครัว เวลาเขาสูญเสียเสาหลัก
ครอบครัวที่เหลืออยู่ก็ลำบากแสนสาหัส ไม่รู้จะอยู่กันยังไง
แต่ว่าเสียงเรียกร้องนี้เงียบครับ ไม่มีไม่มีเสียงตอบรับใด
ได้แต่สงสัยว่าทำไมรัฐบาลไม่ไม่หยิบเอาเรื่องการเยียวยาผู้เสียชีวิต
มาพิจารณา แต่ว่าวันนี้พอฟังความเห็นจากคุณทักษิณ
ถึงบางอ้อเลยครับ ว่าทำไมรัฐบาลไม่กล้าเยียวยาให้ครอบครัว
คนที่ติดโควิดแล้วเสียชีวิต คุณทักษิณบอกว่ามีผู้ถามความเห็น
เรื่องการเยียวยาผู้เสียชีวิตจากโควิด แล้วก็ระบุว่ามันเป็นความรับผิดชอบ
ของรัฐบาลเมื่อเกิดโรคระบาด ซึ่งมีกำหนดไว้ในรัฐมนูล
ที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ถ้าตนเป็นรัฐบาลโรงพยาบาลไหน
รับผู้ป่วยไปก็วางบินกับรัฐบาลเลย กรณีเสียชีวิตก็ต้องมีระบบ
ช่วยเหลือเยียวยาเขา ความที่รัฐบาลเหมือนสันหลังหวะ
เพราะว่าไปฟ้องรัฐบาลนายกปูเรื่องเยียวยาเลยไม่กล้าเยียวยาใคร
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ
รัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ การรับผิดชอบและเยียวยาควรจะมี
ถ้าผมอยู่ผมให้ ใครตายด้วยหวัดนกผมยังให้เลย
ใครตายด้วยโรคซาผมก็รักษาฟรีแถมให้เงินด้วย
ถ้ารัฐบาลเด็ดขาดทำงานเป็นเราการันตีได้ทุกอย่าง
เสียเงินไม่เยอะด้วย ถึงเวลาที่ต้องจัดการจริงจัง
เช่นถ้าให้เยียวยาคนละห้าแสนหมื่นคนก็ก็ห้าพันล้าน
เงินไม่มาก คือขอขยายความเรื่องนี้หน่อยว่า
ตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกคอรมอสมัยนั้นได้มีมติให้เยียวยา
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมต่อสู้กันทางการเมือง
โดยเฉพาะคนที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บพิการทุพลภาพ
ทำงานเลี้ยงครอบครัวไม่ได้มาได้ คุณยิ่งรักนายกสมัยนั้น
ก็มอบให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย
คือท่านยงยุทธวิชัยดิต มอบให้คุณยงยุทธเป็นประธานกรรมการ
ไปพิจารณาในรายละเอียดเรื่องนี้ว่าจะเยียวยากันยังไง
จะเยียวยาเท่าไหร่ ผมจำได้ว่าช่วงนั้นผม
ยกกล้องยกกองไปบันทึกเทปสัมภาษณ์ ท่านยงยุทธถึงกระทรวงมหาดไทย
เพื่อจะได้ทราบรายละเอียดกับเรื่องนี้ ผมถามคุณยงยุทธว่า
ผู้ชุมนุมกลุ่มไหนบ้างฝ่ายไหนบ้างสีไหนบ้าง
ที่จะได้รับการเยียวยาตามกรอบนั้น ผมยังจำแม่นว่า
ยงยุทธ์ตอบว่าได้ทุกสี แดงก็ได้เหลืองก็ได้เขียวก็ได้
ขาวก็ได้ ความหมายของท่านก็คือว่าแดงคือกลุ่มคนเสื้อแดงก็ได้
กลุ่มคนเสื้อเหลืองคือกลุ่มพันธมิตรก็ได้ กลุ่มทหารที่บัตรล้มตายก็ได้
กลุ่มสีขาวคือประชาชนที่โดนลูกหลงไม่รู้อิโนอิเนก็ได้ ทีนี้เรื่องตัวเลขที่วงเงินตั้งไว้เนี่ย สูงครับ
คือ เสด็จน้ำตรงที่ว่าใครเสียชีวิต จะได้ จะได้เยียวยาสูงถึงเจ็ดล้านบาท
ผมถามท่านยงยุทธ์ว่าทำไมต้องคำนวณตัวเลขออกมาสูงอย่างนั้น
ท่านอธิบายแทนคอรมอว่า เพราะว่าถ้าคนที่เสียชีวิต
เขาขาดรายได้ไปเนี่ยรายได้ที่เขาจะทำงานจนกระทั่ง เกษียณเนี่ย
มันจะอยู่ที่ถึงเจ็ดล้านบาทก็มีถ้าเขายังอยู่นะ
ฉะนั้นถ้าเขาไม่อยู่ครอบครัวเขาควรจะได้เงินก้อนนี้
นี่เป็นหลักคิด แต่ว่าสุดท้ายการเยียวยาก็ล้มครับ
เพราะว่ารัฐบาลในสมัยต่อมาก็หยิบเอาเรื่องนี้ไปร้อง
ให้ปปชส่งฟ้องศาล เพื่อเอาผิดกับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
แต่ว่าตอนหลังศาลก็ยกฟ้อง คุณทักษิณก็เลยบอกว่าเพราะเรื่องนี้แหละ
รัฐบาลจึงไม่ไม่กล้าที่จะพิจารณาเรื่องเงินเยียวยา
ให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด
ตรงนี้ที่คุณทักษิณบอกว่าความที่รัฐบาลเหมือนสันหลัง
ว่าไปฟ้องรัฐบาลนายกปูเรื่องเยียวยา
เลยไม่กล้าเยียวยา อันนี้ครับ
คือต้นเหตุที่ผมตั้งคำถามว่าอ๋อ
สาเหตุเป็นอย่างนี้เอง แล้วสุดท้ายตอนนี้
ท่านก็เห็นว่า คนที่เขาเดือดร้อน
เขาก็รวมกลุ่มกิจการประเภทเหมือนเหมือนกันไปฟ้องรัฐบาลเรียกค่าเสียหาย
เหมือนที่เมื่อวานที่มีข่าวว่าผู้ประกอบการกลุ่มนวดแผนไทยกลุ่มสปา ออกโรงนำร่องไปก่อนแล้ว
แล้วเท่าที่รู้ มีผู้ประกอบการร้านอาหาร บอกผมว่ากำลังเล็งๆกันอยู่
ที่จะทำแบบเดียวกับผู้ประกอบการนวดแผนไทยสปา
คือไปฟ้องรัฐบาลฟ้องสบค เพราะว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนกันแสนสาหัส
ที่เคยทำมาหาได้เก็บเงินไว้สร้างเนื้อสร้างตัวกันมาหมด
แล้วก็จะต้องเริ่มนับใหม่ นับหนึ่งใหม่นี้ไม่ใช่เริ่มต้นจากหนึ่งนะ
มันเริ่มต้นจากศูนย์และติดลบ ผู้ประกอบการร้านอาหารรายหนึ่งบอกว่าในต่างประเทศ
เขาเยียวยาผู้ประกอบที่ได้รับผลกระทบจากการสั่งปิดร้าน
เขายกตัวอย่างในกรุงปารีสฝรั่งเศส ร้านอาหารที่ถูกสั่งปิด
ยูโรก็ล้านหก แต่ว่าเรื่องนี้เอาละครับเข้าใจได้ว่า
ประเทศเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่ฐานะทางการเงินง่อนแง่น
เราจะไปขี้ตามช้างอย่างนั้นก็ไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่ทำก็คือควรจะมีแนวทางที่จะชัดเจน
เป็นรูปธรรมออกมาบ้างว่าจะเยียวยาดูแลกันยังไง
ผมเน้นเรื่องรูปธรรมและความชัดเจนเพราะที่ประกาศประกาศออกมาเนี่ย
มาตรการเลื่อนลอยครับ เลื่อนลอยจับต้องไม่ได้
ไม่เป็นจริงในทางปฏิบัติ ไม่ว่าจะมาตรการอุดหนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
การพักหนี้ การลดค่าเช่า ไม่จับต้องไม่ได้ในทางปฏิบัติ
เลื่อนลอยเพราะว่าไม่มีใครลงมากำกับดูแล
ไม่มีใครลงมาแก้ปัญหาหน้างานไม่มีใครลงมาทะลวงท่อให้
สุดท้ายท่อมันก็ตัน น้ำไหลจากปลายท่อไปไม่ถึงปลายท่อ
ก็เดือดร้อนแสนสาหัสกันอยู่ทุกวันนี้ ส่วนเรื่องเงินงบประมาณที่จะนำมาเยียวยาเนี่ย
เมื่อวานฟังในสภา เขาก็พูดกันมากเรื่องเงินหนึ่งหมื่นหกพันล้าน
ที่กรรมธิการวิสามันไปตัดออกมาจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆแล้วก็เอาไปใส่สมทบเข้าไปเป็นงบกลาง
ให้นายกได้ตัดสินใจใช้เพื่อแก้ปัญหาโควิด สิ่งที่ฝ่ายค้านเขาพูดกันมากก็คือว่า
เอาเข้าจริงแล้วมันจะเป็นไปตามเจตนารมณ์นั่นไหม เอาเข้าจริงเดี๋ยวก็ถูกยักย้ายถ่ายเท
ไปใช้อย่างอื่นที่ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของสภา เพราะรู้รู้กันอยู่ว่า
งบกลางเนี่ยมันเป็นงบประมาณที่ตรวจสอบยากมากกว่างบปกติ
มันเป็นงบที่นายกรัฐมนตรีสั่งใช้ได้ง่าย แล้วก็หลายปีที่ผ่านมาโดยประสบการณ์
เราก็เห็นว่าไอ้งบกลางนี่แหละครับ ที่ลุมถึงกันไปใช้ในผิดที่ผิดทาง
หลายปีที่ผ่านมาเคยมีว่าไอ้งบกลางนี่แหละ ที่เล่นแร่แปรธาตุกัน
ให้สอสอทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไปรวมกับจังหวัด
คิดโครงการมาแล้วนำงบกลางไปทำโน่นทำนี่
กลายเป็นงบอีหลุยฉุยแฉกขุดบ่อลอกบ่อขุดท่อลอกท่อ
แล้วก็ชักเปอร์เซ็นต์กันเพลิดเพลินมาก
ฉะนั้นจึงหวังว่าในภาวะโควิดระบาดแบบนี้
เรื่องการใช้งบกลาง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน ที่โปะลงไปกับให้นายกรัฐมนตรีเอาไปใช้
เพื่อแก้ปัญหาเรื่องโควิด จากนี้ไปสังคมจะต้องจับตามองว่า
ใครจะยักย้ายถ่ายเทไปไหนหรือไม่ยังไงนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ